นี่ต้องบอกว่าอายุสี่สิบสองแล้ว
แต่ยังสวยเด้งเหมือนเดิมเด๊ะเลยคุณผู้ชมค่ะ
ยังแจ๋วอีกหนึ่งคนในวงการเลยนะ
นี่เพิ่งจะผ่านวันคล้ายวันเกิดอายุครบสี่สิบสองปี
เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนนี้เองค่ะ
คนอะไรคุณผู้ชมบอกเลยว่าชีวิตดีดี
งานนี้ก็เลยต้องไปเจาะไมค์ถามว่าปีนี้
หวานใจอย่างหนุ่มนิกเขามีของ
ใจหรือเปล่าซึ่งงานเนี้ยปีเนี้ยพี่วุ้นบอกว่าจริงเนี่ยนะไม่ได้มีของขวัญอะไรให้กันเป็นพิเศษแต่มีแพลนควงกันไปสวีทที่ญี่ปุ่นในช่วง
กรานนี้จ้าซึ่งจะเรียกว่าเป็นทริปฉลองวันเกิดพี่ก็ไม่
ติดนะคะ และเจ้าตัวมองว่าแค่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยพี่ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ จริงๆฉลองไปแล้วนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นทริปพักผ่อนเพราะว่าเขาจะหยุดได้ยาวสุดก็ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย

บอกว่าเนี่ยเราเป็นคนที่แบบไม่ต้องซื้ออะไรให้เลยนะ
เพราะว่าเราคือเหมือนกับโตแล้ว

แค่เอาเวลาพาเราไปเลี้ยงข้าวพออะไรอย่างนี้

เวลาที่เขาให้เรามันสำคัญกว่า
เวลาที่อยู่ด้วยกันมันมีค่ามากกว่าสิ่งของ

ใช่ก็คือเป็นลูกค้าของเขาหนึ่งคนเหมือนกัน
แล้วต้องบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยถึงจะงานยุ่งแค่ไหน
แต่การดูแลตัวเองเนี่ยสี่สิบสองคุณผู้ชมได้ขนาดนี้

เป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งด้วยเป็นสาวเก่งคนหนึ่งของวงการเลยแหละนะคะ